นายเขมทัศน์พลเดชนะครับนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะครับนำทีมผู้บริหารของสมาพันธ์ไปหารือกับนายเกรียงไกรเทียนนุกุลครับ
คุณเขมทัศน์บอกว่าทางสมพันธ์เองก็มีเครือข่ายสื่อทุกด้านอยู่แล้ว
ซึ่งคีย์เวิร์ดสำคัญคือต้องร่วมกันสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งที่เรามีอย่างเป็นระบบและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น